สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้าน

พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
ลูกขา คือเราเป็นสุภาพสตรีเราจะไปเอาเครื่องครัวมาตีคล้องร้องเป่าอย่างนี้มันไม่ได้นะคะ

เป็นว่าตอนนี้คุณผู้ชมเขารู้หมดแล้วล่ะค่ะพี่กาวแม่ถูกไหม
แต่ที่ยังไม่รู้คือวันนี้จะเป็นเชฟคนไหนมาแล้วก็เมนูอะไรยังไง เอา ดีมาก

และสามค่ะเชฟเอ๋ค่ะ

แม่ได้กินแม่ได้กิน ยังไงแม่ อย่างน้อยแม่ต้องรู้ใช่ไหม ยังไง
ว่าวันนี้เชฟจะมาทำเมนูอะไร
เมนูไม่ขอยืนยันแต่ที่จะยืนยันกับคุณผู้ชมก็คือ
ที่แม่ชนะเนี่ยเพราะว่ามันคงจะหยุ่นยุ่ย

เลิศมากรักมากอะพี่

No no no ชนะไปเลย

ขอต้อนรับเชฟเอเชฟขนมหวานสุดน่ารัก
ที่กลับมาหาเหล่าแม่บ้านประจันบานของเราอีกครั้งค่ะ
แถมยังพกพาเมนูสุดอร่อย
อย่างคัพเค้กข้าวโพดแสนหอมละมุนมาฝากพวกเราอีกด้วย
โอ้โห แค่ชื่อก็อร่อยได้ทุกเพศทุกวัยแล้ว
จะรออะไรล่ะคะ ไปพบกับเชฟกันเลยดีกว่าค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ

เมื่อกี้แม่บอกว่าเชฟเอ๋จะทำนี่เหรอ?

แม่คนนี้จะไปสัญหาของดีอะไรมาฝากทั้งคุณลูกทั้งคุณผู้ชมด้วย

แต่เรื่องใจต้องยกให้อภิษนะคะ

สารเชฟมากเลยที่ต้องโดนแบบว่าแทะลมขนาดนี้มาคุยกับกาวดีกว่า

คือเวลาเราทำขนมเนี่ยเราต้องซื้อไข่มาใช่ไหม

อะ ถูก
อย่างนี้ซื้อไข่มาตุนไว้ทำแบบเมนูอื่นด้วยได้ไหม
ได้ครับได้ไข่นี่สารพัดประโยชน์เลย

สามารถทำชุบผักทอดก็ได้
ใครชอบไหมเอ่ยชุบผักทอด ใช่ ไข่กินกับน้ำพริก
ไม่ใช่อมนะ ไข่กับแป้งนิดนึงชุบผักทอด

แล้วก็ roll ครับ โอ้พูดเลยว่าแต่ละเมนูที่เชฟพูดมานั้นอภิว่า เอาไปทานเลยดีกว่ามากหิวแล้วหิวมาก น่าเอาไปทำทานที่บ้านมากเลยแต่ละเมนู
เชฟพูดมาเพราะฉะนั้นซื้อไข่ตุนไว้เยอะๆ ได้ไหม ได้เลย

แบบหลาย ๆ เมนูไงแม่

ถ้าลูกเขาปรึกษากันพอเรียบร้อยแล้วคุณแม่นะ

คัพเค้กข้าวโพดกันเลยสักครู่เดียว
ค่ะ อุ้ยอยากทำมากอยากทำ คัพเค้กค่ะอู้ได้